เหตุการณ์ชูรักนักประชาธิปไตยคุณผู้ชมคือเป็นรักสามเศร้า
ซึ่งตัวภรรยาเนี่ยนะก็ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง

ปีนขึ้นกระบะไปเลยเอาปืนยิงเลยฮะ

ใครไปแถวนั้นบ้างเมื่อวานมาบอกกันหน่อย

นั่นคือปากซอยด่านสำโรงห้าสิบแปดครับ

จับภาพเป็นกระบะที่ตอนแรกเสียหลักก่อนนะ

ผู้หญิงเสื้อแดงชมพูชมพูเนี่ยนะ

แล้วก็พยายามทุบกระจกด้านหลังของคนขับ

แล้วนี่นี่ผู้หญิงเสื้อขาวเหรอวิ่งลงมาเหรอ?
คนนั้นคือที่นั่งข้างคนขับกระบะ

เนี่ยเสื้อแขนยาวสีขาวเมื่อสักครู่เนี่ย

คนก็เห็นแถวนั้นก็ตกใจกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

จะเห็นว่ารถเสียหลักเนี่ยพุ่งชนเสาไฟฟ้าไปแล้ว

ตัวสีเหลืองเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราชี้ให้ดูคุณผู้ชมฮะ
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
แล้วฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยายังถือมีดวิ่งไล่ตามมาอีก

ตัวผู้ชายไปล้มลงตรงริมถนนแล้วก็โดนแทงครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวานนี้โอ้โหคนกำลังไปใช้สิทธิกันเลย

ใกล้กับหน่วยเลือกตั้งในซอยวัดด่านสำโรงห้าสิบแปดครับที่สมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุปุ๊บตำรวจสำรงเหนือไปตรวจสอบเลย

จกข้างฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมีรอยโดนปืนยิงหนึ่งนัด

เบาะด้านหลังคนขับก็มีรอยกระสุนหนึ่งนัดเหมือนกัน

ตัวภรรยาหลวงไม่ได้หนีไปไหนนะ

รอมอบตัวเลยเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้พร้อมกับปืน
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สำโรงเหนือ
เธอเนี่ยชื่อพี่สมรแล้วกันอายุหกสิบเอ็ด

พี่สมรบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้

แล้วเนี่ยผัวฉันเนี่ยยังเอาเงินทองไปกินอยู่กับเมียน้อย

พี่กับผัวโอ้โหนี่อยู่กินมานานมาก

พี่เองเนี่ยนะรอวันนี้มานานแล้ว
จะมาจับให้ได้คาหนังคาเขา
แล้วก่อนเกิดเหตุพี่มาดักรอด้านหน้าโรงเรียน

ก็ขึ้นรถไปทุบกระจกเลย

เออไม่ใช่ปืนพี่ผัวซื้อมา

ตอนยิงไปพี่ก็ไม่รู้หรอกนะยิงไปกี่นัด

แค้นที่ผัวเอาเงินที่หามาได้ด้วยกัน

แล้วโอ้โหดันมาพาเมียน้อยไปเลือกตั้งซะอีก

อย่างไรก็ตามเนี่ยพี่ไม่ได้กะยิงให้ตายหรอกนะ

เงินทองมันก็เอาไปจนหมดไปกินกับเมียน้อย ครับ ฉันรอวันนี้มานานแล้ว อืมคือ

มันมีเมียไม่รู้กี่คนแล้วเกือบจะสิบคนแล้ว ฉันบอกให้มันมาเคลียร์มันไม่ยอมเคลียร์นี่คันเนี้ยหาด้วยกันมาตั้งน้ำพักน้ำแรงด้วยกันมันเอาไปกินกับเมียน้อยไปขนเมียน้อยไปทำงานไปหาเมียไปอยู่กับเมียน้อยอืมครับ

ไม่รู้ป้ายไม่รู้เลยอ่ากดอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย ฉันกดอย่างเดียว

อยู่กินกันมา สี่สิบเอ็ด ปีแล้วตั้งแต่ ยี่สิบ ตั้งแต่พี่อายุ ยี่สิบ พี่จะไม่ขึ้น
พี่จะไม่แค้นได้ไง เมื่อกี้บอกว่ามีเมียน้อยเป็นสิบคน
ก็ขนเมียไปทำงานอะพี่จะใช้คำ นี้เลยอะ น้ำ แข็งกินน้ำเย็นหน่อย
อย่าเดือดอย่าเดือดแทนอย่าเดือดแทนพี่สมรเขา ฝั่งผัวพี่เป็นไงบ้างอะ
พี่น่ะ พี่สมคิดพี่สมคิดตัวสามีเนี่ย พี่สมคิดเป็นไงบ้างพี่สมคิดเป็นไง
ก็มีแผลบริเวณคอนะคือโดนของมีคมเนี่ยเหมือนจะถากเข้าไป
นี่ไงนี่ไง เออยาวหนึ่งเซนนะครับ
ไปสามเข็มแผ่นหลังมีแผลเป็นรอยหนึ่งเซนเหมือนกัน
ข้อมือข้างซ้ายมีแผลโดนของมีคมก็เย็บไปห้าเข็ม
ต้นขาขวาก็โดนเหมือนกันโดนบาดไปสองเซนเย็บหกเข็ม
เย็บหลายเข็มแล้วเนี่ยที่ตัวของผู้บาดเจ็บไม่พบ
หัวกระสุนลูกปืนและเขม่าวดินปืนก็แสดงว่า
อาจจะไม่ได้โดนยิงคุณผู้ชม อาจจะโดนแค่มีดอย่างเดียวครับ
คือไม่ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุน
แรงแล้วก็ใช้อาวุธกันนะ ค่ะ แล้วก็ไม่สนับสนุนให้พี่มีเมียน้อยเยอะขนาดนี้ด้วยนะ เออ อ่าใช่